นี่พี่เต้มงคลกิจนี่ไม่รู้น้อยเนื้อต่ำใจหรือยังไร
หลังจากที่ไลฟ์กับบังแจ๊กเรื่องผ้าผูกเอวของคุณตังโม
ทำไมแม่ไปเชื่อบังแจ๊กได้ยังไง
นะใช่นี่ฮะวันนี้คุณมงคลกิจนี่โพสต์แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม
บอกว่าการได้ลงมือทำนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
มีคนได้ประโยชน์และเสียประโยชน์
แต่ถ้าข้อดีนั้นเกิดประโยชน์สุขต่อความยุติธรรม
ให้กับประชาชนทุกชนชั้นแบบเท่าเทียม
แม้ข้อเสียระหว่างทางจะเกิดขึ้นกับตนเองที่ถูกตำหนิต่อว่าโง่แต่ขยัน
ก็ถือว่าคุ้มเพราะได้ลงมือทำแล้ว
เกิดขึ้นกับตังโมให้มากกว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่
จึงต้องหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม
โอ้โห ค่ะเดี๋ยวนี้ต้องมีเปอร์เซ็นต์

แต่คนก็ถามว่าเอ้าแหมไอ้กรณีผ้าที่บังแจ๊กเอาออกมาโชว์เนี่ย
สเต้ไม่ตรวจสอบให้มันแน่ชัดหน่อยเหรอ
ใช่ไหมเออว่ามันใช่ไม่ใช่อย่างไร
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามไปยังสสเต้มงคลกิจนะครับ
บอกว่าที่โพสต์ข้อความลักษณะแบบนี้เนี่ย

สสเต้บอกว่าเป็นเรื่องปกติของคนทำงาน
เพราะตัวเขาคือความหวังของคนที่ถือว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศ
ส่วนคนฝ่ายตรงข้ามที่อาจไม่พอใจ
ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม

กับสิ่งที่เราทำเขาก็อยากให้เราทำต่อเพราะว่าเป็นความหวังของพวกเขาคือเราก็ต้องอดทนเพราะว่าในการว่ายน้ำ
ไปสู่กลางทะเลแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเจอคลื่นลม
เจออะไรหลายอย่างด้วยกัน
แต่สิ่งที่จะมีกำลังทำให้กำลังใจเนี้ยไหว้ไปต่อได้เนี่ย
ก็คือความศรัทธาของพี่น้องประชาชน
ทีนี้มันมีประเด็นที่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนะฮะนี่ได้โพสต์เอาไว้นะครับ
โกหกออกสื่อนะครับที่บอกว่าโทรมาคุยกับผมแล้วบอกเรื่องลูก
ไล่ หรือทันเกมหรือแข่งกับใครกับบอกว่าผมขออำนวยความ
ยุติธรรมให้ประชาชนคำพูดเหล่านี้ล้วนแต่งเติมให้สัมภาษณ์สื่อ
ทั้งสิ้นนี่นะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับคือทางสส
ต้ชี้แจงว่าตัวตัวของเขาเนี่ยเป็นนักการเมืองสิ่งที่
ทำทั้งหมดเป็นประโยชน์ของประชาชนเป็นหน้าที่หลักของผู้
แทนประชาชนอยู่แล้วที่ทนายตั้มโพสต์ว่าสสเต้โทรหา
แล้วก็พูดในเชิงบอกว่าทนายตั้มไปตำหนิตัวเองออกสื่อทำไมเนี่ย
ประเด็นนี้สสเต้บอกว่าเพียงอยากสื่อสารว่าถ้าทนายตั้มจะตำหนิเขา
ให้โทรคุยกันก็ได้ เพราะการให้เกียรติกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ตำหนิแบบโทรคุยก็ได้เราก็อายุไล่เลี่ยกันพี่น้องกันถูกป่ะ
เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความคิดขัดแย้งกันได้ ตำหนิกันได้ อืม
แต่บางทีเนี่ยตำหนิออกสื่อเนี่ยก็บางทีก็ต้องให้เกียรติพี่บ้าง
คือสสเต้เนี่ยยังพูดถึงประเด็นที่ทนายตั้มบอกว่าโทรมาแล้วยังขอให้ทนายตั้มเนี่ย
สสเต้ยอมรับว่าได้ขอความช่วยเหลือจากทนายตั้มจริงนะครับเพราะว่าตื่นเต้นนะ
วันที่ได้เจอผ้าคลุม ที่เขาไลฟ์กับบังแจ๊กอะเนื่องจากมันผ่านมาโอ้โหสี่สิบวันแล้วเดือนครึ่งแล้ว
มาเจอผ้าคลุมของคุณตังโมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผ้าผืนนั้นจะจริงหรือไม่จริงเนี่ย
ก็ต้องรอการตรวจสอบเข้าใจว่าตอนนั้นทนายตั้มอาจจะไม่ไว้วางใจบังแจ๊ก
แล้วก็ไม่รู้ว่าเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของทนายตั้มกับบังแจ๊กเนี่ย
หากแมวสามารถจับหนูได้แล้วเกิดประโยชน์กับส่วนรวมเนี่ยตัวเองก็จะเอาแมวแต่ละตัวมาช่วยกันทำงาน
ก็เลยอยากให้หลายคนเนี่ยได้มามองคลิปร่วมกัน
ตัวเองไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงซึ่งหลักฐานเนี่ยมันจะจริง
จะเท็จสุดท้ายมันต้องนำไปตรวจสอบประมาณอย่างนั้นจะเป็น
เรื่องของคลิปต่างหรือว่าจะเป็นเรื่องผ้าลายลูกไม้
ของคุณแตงโมก็ตาม สุดท้ายก็ต้องนำไปสู่การตรวจสอบ อยาก ค่ะ

วันนี้เราก็ถามไปนะฮะทนายตั้มทนายสิทธานะครับ
ตั้มบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ บอกว่าที่ผ่านมาสสเต้เนี่ยคุณมงคลกิจเนี่ย
ติดต่อมาหาหลายครั้ง แล้วก็พยายามพูดถึงหลักฐานต่างที่บังแจ๊กได้มา
ซึ่งตัวทนายตั้มบอกว่าทนายตั้มเองเนี่ยรู้พฤติกรรมของบังแจ๊กหลายเรื่อง
อันนี้ทนายตั้มบอกนะทั้งเรื่องโกงเรื่องไอโฟน นะหลอกให้คนแชร์โพสต์
ก็เลยพยายามเตือนสสเต้ว่าให้ระวังบุคคลนี้
ทีนี้พอโพสต์ไปสสเต้ก็ไม่พอใจแล้วก็โทรมาหาทนายตั้ม
ต่อว่าทนายตั้มประมาณว่าโอ้โหทำไมต้องมาว่าพี่ขนาดนี้
พฤติกรรมมันไม่น่าเชื่อถืออยู่แล้วนะครับปรากฏว่าเราก็เลยได้มีการไปโพสต์นะครับ
ว่าให้สสเต้เนี่ยระวังนะครับไม่งั้นเราโทษตัวเองเนี่ยเป็นสสด้วย
แต่ไปโดนบังแจ๊กหลอกเนี่ยเดี๋ยวจะเสียหมานะครับก็เลยโพสต์ไป
พอโพสต์ไปเนี่ยเขาก็ไม่พอใจเขาก็โทรมาหาแล้วก็มาพูดนะครับว่า
ทนายตั้มนะทำไมว่าว่าพี่ขนาดนี้เลยเหรอนะพูดลักษณะข่มๆเราก็ไม่พอใจ
แล้วก็บอกว่าเออก็โพสต์ไปเนี่ยเพราะว่า ไม่อยากจะให้ ไปโดนหลอก
คุณมงคลกิจบอกว่าเออแล้วทนายตั้มมีอะไรทำไมไม่โทรมาบอกพี่
ใช่ไหมทำไมไปโพสต์อะไรประมาณอย่างเนี้ย
ทนายตั้มบอกว่าสสเต้เนี่ยพยายามโทรมาหาทนายตั้มก่อน
แล้วขอให้แชร์โพสต์ ของสสเต้หลายครั้งบอกว่าเพจทนายตั้มคนตามเยอะ
แต่ทนายตั้มเนี่ยไม่แชร์ ซึ่งตอนนั้นสสเต้ก็น่าจะรู้ตัวได้แล้ว ค่ะ
ว่าทนายตั้มเขาแบบอยากโทรหรือไม่อยากโทรอะไรประมาณอย่างนั้น
แล้วก็มองว่าสสเต้เป็นคนเข้าใจอะไรยากก็เลยไม่อยากคุยด้วย
ก็เลยไม่โทรหาส่วนตัว ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามว่าเอออยาก
จะฝากอะไรไปถึงสสเต้มงคลกิจไหม
ทนายตั้มก็ฝากนะฮะท่านผู้ชมครับเอาลองฟังดูนะฮะ
เขาบอกว่าเขาจะส่ง พยานอันเนี้ยเอามาให้กับทางสสเต้เนี่ยขอขอเขาเหมือนกันว่า
อเป็นสสนะจะได้มีกึ๋นในการทำเรื่องอะไรต่างๆ
จะรับข้อมูลอะไรมาจากใครนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นจะถูกดำเนินคดีกันหมดนะครับ
เรื่องนำเข้าพยานหลักฐานเท็จนะครับนำเข้าข้อความเท็จลงในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
คือทนายตั้มฝากไปประมาณว่าควรจะตรวจสอบอะไรให้มันละเอียดรอบครอบก่อน
อย่างกรณีผ้าผูกเอวของคุณแตงโมเนี่ยที่บางแจ๊กบอกอยู่อเมริกา
แล้วมีคนส่งไปให้เนี่ยมันตรวจสอบไม่ยากหรอก
ใช่ว่าใครส่งไปส่งไปจากไหนอะไรอย่างนี้มันตรวจสอบได้หมดไงคะ
คือถ้าบังแจ๊กเขาบริสุทธิ์ใจจริงเป็นของจริงมีคนส่งให้จริง
ก็ต้องให้เลขพัสดุมาสิอะไรประมาณอย่างนั้น
สุดท้ายล่าสุดเนี่ยนะฮะสสมงคลกิจโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ล่าสุดเลย หลังจากก็มีรถทัวร์มาหาหลายคันอยู่
บอกขอบใจมากทนายตั้มทนายเดชาพี่หนุ่มกัญชัย
ที่คอยตำหนิด่าผม ผมถือเป็นคำให้พรผมจะได้ปรับปรุงตัวต่อไป ค่ะ
เห็นพี่หนุ่มกัญชัยบอกในข่าวใส่ไข่บอกโอ้โหก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าไปตำหนิ
หรือไปต่อว่าอะไรสสเต้หรอกสิ่งที่พูดไปโดยเฉพาะเรื่องผ้าลายลูกไม้คุณแตงโม

คือขณะคุณแม่คุณตังโมคุณแม่พนิดา
ยังไม่ว่าสสเต้ไม่ว่าทนายกฤษณะเลย
เขาก็ไปพูดถึงบังแจ๊กซะมากกว่า
ว่าเป็นการแบบหลอกลวงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ